ข่าวแรกวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาสุดมั่น
มันจริงเลยไปกันที่จังหวัดปัตตานีเลยจ้า
คึกคักคึกคืนกันได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านในครั้งนี้ค่ะ

นายดำริสาและนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
จะรังอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีเขาจัดงานมหากรรม ยี่สิบเอ็ด ปี

โดยมีรัฐมนตรีการท่องเที่ยวมาเลเซียและคณะมาร่วมงานด้วยนะคะ

งานวันนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคี
เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐ
และก็ให้ประชาชนแสดงออกถึงศักยภาพ
และความสามารถทางด้านกีฬาด้วย
เพื่อส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคนั่นเองค่ะ
มาเริ่มกันที่กีฬาแรกกันเลยคุณผู้ชมค่ะกับกีฬาพายเรือ

กระทะใบยักษ์จริง งานนี้นะคะนักกีฬาเต็มที่กันมาก ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างพายกันโอ้โหมุ่งมั่นว่าฉันจะต้องเข้าเส้นชัย
ทำไมพายเป็นวงกลมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่กับที่ล่ะกติกาเนี่ยให้ไปข้างหน้า
แต่อันนี้เนี่ยไปไม่ไหวจริงก็ไม่รู้เหมือนกัน

บางคนพายังไงก็ไม่ไปจริงนะคะ
หมุนรอบตัวเลยแต่สุดท้ายเราก็ได้
ผู้ชนะอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ก็มีมีคนที่เขาพายถึงก็มีไม่ถึงก็มี
โอ้ยวนอยู่ในอ่างอยู่ในอ่าวเนี่ยนะ วนวนไปเรื่อยๆมากันที่อีกหนึ่งการแข่งขันนั่นก็คือการตักน้ำใส่กระบอกน้ำตาลสด นี่คือ วนอยู่ในกระทะเนี่ย โอ้
ระบอกน้ำตาลสดนะคุณผู้ชมกติกาก็คือตักน้ำใส่กระบอกน้ำตาลสดแล้วก็วิ่งไปวิ่งไปเทใส่ถังค่ะใครใส่เต็มถังก่อนเวลากำหนดทีมนั้นชนะไปเลยจ้า

โอ้โหมันกันสุดเลยกองเชียร์ก็ไม่ยอมน้อยหน้าคนแข่งอีกนิดนึงจะลงไปเทน้ำด้วยแล้วล่ะคุณ
แต่รู้ไหมว่าจุดพีคมันอยู่ที่นี่อะไรฮะ
รางวัลทีมผู้ชนะนอกจากจะได้รางวัลจากท่านนายกตำบลจารังแล้ว ครับ
ยังต้องทำสิ่งสิ่งนี้ด้วยเพราะอะไร
โอ้โห
ก็คือการดูดเข้าไปที่แก้มนี่เอง มันเรียกว่าหอมแก้ม

จริงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสภาพครอบครัว
เพราะว่าเขาเป็นสามีภรรยากัน

ไม่ได้ไปทำให้ครอบครัวใครร้าวฉาย
คือคนหอมแก้มก็ต้องเป็นสามีภรรยากัน

ดงความรักซึ่งกันและกันนี่เป็นไงทอด

เห็นแบบนี้คุณชนะอยากหาใครไปแข่งไหม?

มันหวานจนขนลุกเลยทีเดียว

วันนี้เตรียมพลังไว้เยอะแล้วกันนะคะ